มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปใช้บริการท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เขาไปลืมกระเป๋าที่มีของมีค่าทั้ง
สร้อยทองแหวนเพชรเงินสดรวมแล้วห้าแสนบาท

แต่ผ่านไปสักประมาณไม่ถึงชั่วโมง
ได้ของคืนทั้งหมดนี่ที่วงกลมสีแดงนะครับ
กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพไว้นะครับ

เป็นรถเข็นกระเป๋าในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
แต่เขาลืมหยิบกระเป๋าสีดำใบเล็กไปด้วย

ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาววรรณญา

รีบไปแจ้งที่ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ให้เจ้าหน้าที่ติดตามหากระเป๋าคืน

สร้อยทองแหวนเพชรเงินสดสกุลต่าง

หลังจากที่รับแจ้งไปก็รีบไปตรวจสอบ

ก่อนจะเข็มรถเข็นกระเป๋าออก

โดยวางกระเป๋าสะพายสีดำทิ้งเอาไว้

เขาก็เลยเอาไปฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับทางเจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งไว้ก็เลยพาผู้เสียหายเนี่ยเดินไปยังจุดที่มีคนไปฝากเอาไว้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์แล้วก็รับกระเป๋าคืนทรัพย์สินข้างในอยู่
ทั้งหมดทั้งทองทั้งเพชรทั้งเงิน

ท่ามกลางความดีใจของผู้เสียหาย

ทางด้านของนางสาววรรณญาเดินทางกลับมาจาก

ตกใจข่าวสุดมากไม่รู้เอาไปลืมตรงไหน

เพื่อติดตามทรัพย์สินคืนไม่ถึงชั่วโมง